เขาเหรอ

ฮะ ไม่มีไม่มี

ก็ปกติ

อะไรนะคะ

ก่อนหน้านี้ Rematch ใช่ค่ะ Rematch ค่ะ Rematch ขี่ม้า
รถอะไรอย่างงี้ก็หลากหลายอยู่ค่ะ
ตอนนี้เปิดใจ เปิดค่ะไม่ได้ไม่ได้ปิดตั้งแต่
แรกอยู่แล้ว เพราะเราสบายใจมากขึ้นกับการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้

ไปเจอใครใครชวนไปไหนเราก็แบบไปได้หมดอะไรอย่างเงี้ย

ไม่ใช่

คุณเดาผิดแล้วค่ะ ไม่ใช่นางงาม เออแต่ว่าก็
บ้าง แก๊งอะไรนะ อ๋อ

ไหนคะ แก๊งนั้นน่ะแก๊ง

ในแก๊งนั้นต้องมีมาสายคอนเทนต์นะ
Wonder Woman คอแห้ง

คอแห้ง

คนแบบเปิดใจอยู่แล้วไม่ได้ปิดตัวเอง

เท่านั้นเองค่ะแต่ก็ไม่รีบก็เรื่อยๆ อะไรนะคะ

เราไม่อยากปิดกั้นตัวเองเพื่อที่จะรักษาแบบ เขาเรียกอะไรอะ เพื่อแค่อา
พของเราคือเรามองว่าตรงนี้คืออาชีพชีวิตส่วนตัวก็คือชีวิตส่วนตัวเราก็ควร

อะไรมา มันก็จะทำให้สิ่งที่เรามองหากับสิ่งที่เราไม่อยากเจอ

ลี่ยนไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยตามกาลเวลาอยู่แล้ว ก็เป็นถือว่าเป็นประสบ

เร็วเหรอก็ ก็รู้สึกว่ามัน มันก็แล้วแต่คนเนาะแต่คือสำหรับเราเราก็จะเป็นคนที่แบบ ถ้าเราแบบเราก็โฟกัสได้ทีละอย่างอะไรเงี้ย
อืม คือมันมันมันมัน มันไม่ได้ไปมันไม่ได้เขาเรียกอะไรอะ

มีความจำเป็นต้องร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเหตุผลในการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็รู้สึกว่าสิ่งที่พยายามจะพูด
ก็คือก็ออกไปแล้วก็ไม่ก็ไม่ควรจะต้อง มีอะไรมัน ไม่ค่ะ คือมันมันไม่ใช่เรื่องที่เรา
มาพูดว่าใครพูดอะไรหรือใครท

ว่าสิ่งที่เรานิ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ใจดีที่สุดแล้วค่ะ คือจริงๆจะแค่บอกว่าการที่เราไม่ตอบคือสิ่งที่ทำให้เรา
สองคนจะต้องลำบากใจถ้าต้องเจอกันหนูว่าจริงบางทีสิ่งที่
เขาพิมพ์มาก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้
ลำบากใจมากกว่า ไม่เจอ เจอได้แต่คงไม่มีอะไร
แต่ว่าเรื่องงานต้องมอง ถ้าจริงๆถ้ามีคนติดต่อมา ก็ต้องมองหน้า เราก็ต้องแบบต้องทำหน้าที่ขอ
แต่ว่าก็คงแบบคงไม่ได้มีอะไรที่
ความแบบ คือเราไม่ใช่คนที่จะแบบ
เอ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือ
เป็นคนค่อนข้างแบบแบบตรงไปตรงมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย

มาคู่กันอยู่แล้วในงานต่างๆ แต่ว่าถ้าถ้า ถ้าถ้าอยาก
ทำแบบนั้นก็ก็คือก็ทำได้
สบายใจไม่ได้มีอะไรติดขัด กระบวนความยุติธรรม
ก็คนเคยรู้จักกัน มั้ง ประมาณนั้นค่ะ
มันไม่มีคนอยู่อะไรอะมันไม่มี
มันไม่ได้คือการพูดคุยไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้น

อุ้ย ฮะ
ขี่ม้าแข่งรถค่ะ
สนุกคือเหมือนแบบก็มันมีจะมีหลายๆอย่าง

ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราแบบ
มีโอกาสเราก็แบบเก็บหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือ extreme ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตอนแก่เราก็ทำไม่ได้แล้วเนาะอะไรเงี้ย

ปวดหลังบ้างแล้วอะไรอย่างงี้